มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดแพร่
ตำรวจสพร้องกวางจังหวัดแพร่ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีผู้หญิงคนนึงถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะ
แล้วก็ลูกสะพ้ายของคนเสียชีวิตเขาบอกว่าเห็นเหตุการณ์ชัดเจน
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยจอดรถเข้าบ้านอยู่ดีคนข้างบ้านนะคะบ้านอยู่ไม่ไกลกัน
เดินมาเอาปืนมายิงใส่แล้วก็หนีไป เดินมาดื้อแบบนี้เลยอะค่ะ อ่า
เรื่องต้นก็เลยคาดว่าที่คนร้ายมาก่อเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าไม่พอใจเจ้าของบ้าน
ที่เคยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปค้นบ้านบ้านข้างบ้านคนก่อเหตุ
เพราะมีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอาจจะแค้นใจ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยจริงแล้วเขาขายของอยู่จังหวัดเชียงรายนะ
เขาเพิ่งกลับมาที่จังหวัดแพร่พอกลับมาถึงปุ๊บคนร้ายมายิงเลยอะ
แล้วรู้ได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าเขากลับมาวันนี้
เนี่ยค่ะตำรวจภูทรร้องกวางจังหวัดแพร่นะคะไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวพื้นที่หมู่สิบสามตำบลบ้านเวียง
พบศพนางพิสมัยขจิตเพชรจรัสอายุสี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามิลลิเมตรถูกยิงเข้าที่อกซ้ายหนึ่งนัดสีข้างหนึ่งนัด
ทะเบียนบ่อใบไม้ททหารเก้าห้าศูนย์สามแพร่จอดอยู่
แล้วก็มีกระเป๋าข้าวของเครื่องใช้ของนางพิสมัยผู้ตาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ลูกสะพ้ายของผู้ตายเขาเห็นเหตุการณ์ค่ะนางอุลานแซ่ว่าน
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายเอารถกระบะมาจอดหน้าบ้าน
มาพร้อมกับลูกสาวอีกคนนึงอายุสิบเจ็ดปีพอจอดรถแล้วก็เปิดประตูเข้าไปนั่งในบ้าน
ลูกสาวก็เข้าครัวเตรียมทำอาหาร ตัวลูกสะพ้ายเองเนี่ยก็กำลังจะเดินไปหาแม่
จู่นายกฎหมายแสงกืออายุยี่สิบเอ็ดปีบ้านอยู่ติดกันนะคะ
เดินมาหน้าประตูถือปืนมาด้วยมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร
ยกปืนขึ้นมายิงใส่ไปสองนัดน่ะแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
ค่ะ เขาอยู่ข้างนอกนี้ยิงเลยไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วเขาอยู่ตรงนี้ยิงเลยแล้วก็หนูเรียกชื่อเขา
แล้วก็เขาเห็นหนูด้วยแล้วก็จากนั้นเขาก็ยิงแม่เสกสองนัด
เขาวิ่งหนีเลย เออหนูเรียกชื่อเขาแล้วก็
จากนั้นเขาวิ่งหนี เขาไม่รู้ว่าเขาจะยิงต่อไม่รู้
แต่ว่า ลูกสาวคนนี้เดินเข้ามาแล้วก็เขากลัวเขาวิ่งหนีเลย
เขาเขาเอาอะไรมารถขี่รถมา ไม่ไม่ใช่เขาเขาเดินมา เอาปืนเอาปืนยิง
เขาเดินมาแบบเงียบ เนี่ยค่ะนางอุลานลูกสะพ้ายคือเห็นชัดชัดเต็มตาเลยนะ
ครับแล้วก็คาดว่าสาเหตุที่นายกฎหมายมายิงเนี่ย
ก็อาจจะไม่พอใจแค้นใจ ที่ตัวผู้ตายไปแจ้งตำรวจให้ไปค้นบ้านของนายกฎหมาย
เพราะว่านายกฎหมายไปผัวพันกับยาเสพติดคาดว่านายกฎหมายอาจจะแค้นนะคะ
แล้วก็เลยมาก่อเหตุนี้ส่วนลูกสาววัยสิบเจ็ดปีก็ให้การกับตำรวจนะคะ
ว่าจริงแล้วนางพิสมัยคุณแม่เนี่ย
ไม่ได้อยู่บ้านมาเป็นเดือนเดือนแล้วนะคะไปขายของที่จังหวัดเชียงราย
กลับมาบ้านช่วงเที่ยงคืนมาถึงปุ๊บก็ถูกยิงเลยอะ
อืมเลยแปลกใจว่าทำไมนายกฎหมายถึงรู้ว่าแม่จะกลับมาบ้านวันนี้
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด
ลูกสาวก็บอกว่าตอนนี้คุณแม่ไม่อยู่แล้วไม่รู้ว่าใครจะส่งเรียน
กับแม่ก็แยกทางกันมีปัญหาตอนนี้ไม่มีแม่ด้วยก็ไม่รู้จะทำยังไง
ตำรวจก็เลยนำกำลังไปปิดล้อมบ้านของนายกฎหมายนะคะ
ห่างจากบ้านเกิดเหตุไปสามร้อยเมตรค่ะแต่ไม่เจอตัว
พอเข้าไปค้นในบ้านก็เจอยาเสพติดจริงนะคุณผู้ชมมีอุปกรณ์เสพกัญชาแล้วก็มียาบ้าด้วย
ค่ะครับแล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าอ๋อในกฎหมายอะเหรอ
เห็นไปซ่อนตัวอยู่ในไร่ข้าวโพดนี่ชาวบ้านเขาก็บอกตำรวจนะคะ
ตำรวจก็ตามไปแต่ก็ยังไม่เจอสุดท้ายก็ได้มีการออกหมายจับนายกฎหมายแล้วนะคะ
แล้วก็ประสานตำรวจจังหวัดน่านเพื่อติดตามตัวคนร้ายด้วยนะคะ
เพราะว่าพื้นที่เชื่อมต่อกันจังหวัดแพร่จังหวัดน่านอาจจะหลบไปพื้นที่ข้างเคียง